เรามาลุ้นกันยาวไปนะครับ
เพราะเป็นเรื่องของความเชื่อและข่าวแปลกนะครับ
เริ่มกันที่วัดโพทองกันก่อน
ที่อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เพราะที่นี่โอ้โหท่อนตะเคียนใหญ่มากคุณ

กว้างเมตรยี่สิบนะฮะ
แล้วก็ถูกพบในคลองในหมู่บ้าน
แล้วก็ได้ถูกเคลื่อนย้ายมาไว้บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ
มีการเทปูนฐานรองแล้วก็สร้างสารให้เจ้าแม่ตะเคียนทอง

อย่างนี้ฮะแม่ย่าทองคำแม่สบายทอง
แม่นางฟ้าทิพย์เกษรแม่รัตนาพรแล้วก็พ่อปู่ศรีนินนะครับ
โดยท่อนตะเคียนใหญ่นี้มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะ
ส่วนงวดที่ผ่านมา

คือชาวบ้านได้รับโชคกันมากเลยนะฮะ
แล้วก็ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนมากนะครับ
ก็นำชุดไทยเครื่องไหว้ต่างมาแก้บนถวายนะฮะ

นี่ชาวบ้านก็รูปคลำคุณผู้ชมส่องเอาเองนะฮะ
ว่าคุณผู้ชมเห็นอะไรบ้างนะครับ
โดยคุณพี่มณีรัฐแปนใจนะครับ
คุณพี่เขาบอกว่างวดที่ผ่านมา
พี่เขาได้โชคจากเจ้าแม่ตะเคียน
ก็เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นบาทนะ
โดยขณะที่กำลังไหว้ขอโชคนั้นเนี่ยใน

ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับ

ไปต่อนะคะที่โลกออนไลน์
ที่ กำลัง ยกขึ้นเหนือพระอุโบสถเนี่ยคุณเออใช่ใช่ใช่

เลขแบบไหนคะ เลขอาราบิก สองตัว พูดได้คุณ ดิฉันพูดได้ไหมเหมือนเหมือนเป็นเลขห้าป่ะข้างหลัง
เลขห้าข้างหลัง ถูกถูก ชาวบ้านบอกตรงกับคุณเลยบอกเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขห้าอยู่ข้างหลัง ข้างเลขหนึ่งเลขหนึ่ง ใช่ไหมใช่ไหม
แต่ถ้าจะไปซื้อมันก็สลับกันได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่
แหละจะสับสนตรงนี้แหละนะคะซึ่งต้องบอกว่านี่กำลังเป็นการยกช่อฟ้าขึ้นมานะคะ
บริเวณพระอุโบสถหลวงพ่อพุทธเรืองฤทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวง
หรือวัดจวนค่ะอยู่ที่ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะ
ซึ่งพระครูพิสารศิริวัฒน์หรือว่าหลวงน้าเสน่ห์เจ้าอาวาสวัดแล้วก็ญาติโยมเนี่ย
ร่วมกันปฏิสังขรเปลี่ยนหลังคาทาสีพระอุโบสถใหม่
เพราะว่าหลังเดิมเนี่ยซุดโทรมเหลือเกินเพราะทำเสร็จก็ต้องมีการยกช่อฟ้าถูกไหมคุณ
ช่อฟ้าอันเดิมเนี่ยนะอายุหนึ่งร้อยสิบหกปีหนึ่งร้อยสิบหกปี
ก็เลยทำให้มีชาวบ้านจากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะช่วงพิธีสำคัญในการยกช่อฟ้าขึ้นพระอุโบสถนี่แหละ
ชาวบ้านต้องต่อแถวยาวจากพระอุโบสถไปถึงประตูวัด
ระยะทางการต่อแถวเนี่ยเกือบสองกิโลเมตร ก็ต่อกันตรงนั้นดูพิธีกันจนทั้งกระทั่งเสร็จสิ้น
จากนั้นก็มีการแชร์ภาพนะคะถ่ายภาพนี้แชร์ลงไปในโลกออนไลน์
ชาวบ้านหรือคนที่เขาดูผ่านโลกออนไลน์เขาก็ฮือฮากันไง
นะคะชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเออน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลแหละเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงโชคต่อไป
ก็เงานะคะก็ตีกันไป
เขาบอกเห็นชัดเลยชาวบ้านเห็นพร้อมกันเลย
เอาพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันอีกนิดนึงค่ะ
ไปที่วัดเก่าแก่ของเมืองเชียงใหม่นะคะ
ก็คือที่นี่เลยนะคะวัดโลกโมลีนั่นเองนะคะ
วัดแห่งนี้อายุมากกว่าห้าร้อยปีแล้วค่ะ
สร้างขึ้นมาตั้งแต่พศหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สมัยอาณาจักรล้านนา
หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเนี่ยไปกราบไหว้กันนะคะสำหรับที่นี่
ก็คือรูปปั้นของพระนางจิรประภามหาเทวี
ซึ่งขึ้นครองราชย์ในปีพในปี สองพันแปดสิบแปด ถึง สองพันแปดสิบเก้า นะคะ
ซึ่งตอนนั้นอยู่ในยุคเหล่าขุนนางเรืองอำนาจ

ครั้งนั้นสมเด็จพระชัยราชาธิราชกษัตริย์อยุธยา

พระนางเนี่ยช่วยช่วยไม่ให้เกิดศึกระหว่างอยุธยากับเมืองเชียงใหม่
ตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีวัยรุ่นมีคนหนุ่มคนสาว

ที่ เดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ

นิยมเข้าไปเพื่อที่จะกราบไหว้รูปปั้นของพระนาง
ทั้งบนบานขอให้สำเร็จสมหวังเรื่องความรัก
การเรียนหน้าที่การงานขอโชคขอลาบ
รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่าส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จสมหวังไปตามๆกันนะคะ
สำหรับการแก้บนเนี่ยก็นิยมจะทำบุญที่วัด
ก็จะมีการนำเนี่ยค่ะทั้งไข่ต้มทั้งผลไม้นำมาแก้บนกันส่วนใหญ่นะคะ
ครับ อ้าวไปที่นี่กันบ้างฮะ
เจ้าของบ้านเชื่อนะครับว่านี่มีพญานาคอยู่ที่นี่

คือเจ้าของบ้านเลขที่๑๘๓ซึ่งอยู่แถวทางขึ้นดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
ชื่อว่าเจ๊หน่อยนะเจ๊หน่อยฝันเห็นพญานาคาราชวนเวียนอยู่บนหลังคา
ฝันแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง
ทีนี้ก็เลยต้องทำพิธีบวงสวงองค์ปู่พญานาคาราชนะครับ
ซึ่งเธอเชื่อว่าองค์ปู่พญานาคาราชอยู่สถานที่แห่งนี้มานานหลายปี
แล้วก็มาให้โชคให้ลาบกับทางเจ๊หน่อยด้วย
เพราะถูกรางวัลติดต่อกันมาถึงสิบสองงวด

ล่าสุดนี้เอามาโชว์ให้ดูงวดที่ผ่านมาก็ถูกเลขท้ายสี่หก
ให้ดูอีกว่านี่ถูกจริงนะ
ในพิธีบวงสวงสิ่งที่นักเสี่ยงโชคไม่พลาดก็คือนี่ครับ
การไปส่องหาเลขจากทูบนำโชคที่จุดในกระถางทูบ
นี่ครับโอ้โหเห็นชัดเลย
คือชัดมากค่ะ ชัดมากเลยอะคุณผู้ชมดูหน้าจอกันเอานะฮะ

ดิฉันเห็นเลขหนึ่งเมื่อกี้หมู่หมู่ที่อยู่ที่บ้านเนี้ย
ไปตรงกับเลขยกช่อฟ้าเป็นเงาเงาเมื่อ สักครู่ จริงเหรอคะ?
แต่เมื่อกี้เลขปลายทูบหนึ่งอะไรนะ

อะไรเนี่ยนะฮะ วนกันอยู่นี่แหละค่ะ

บริเวณหน้าศาลปู่ทองมาดอนปู่ตาที่บ้านหนองบัวบาน
ตำบลสุมเศร้าอำเภอเพ็ญนะฮะจังหวัดอุดรธานี
นี่ครับที่นี่มีชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็มีพ่อจ้ำเป็นผู้นำกล่าวไหว้บูชาและขอพรนะครับ
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เดินรอบศาล
แล้วก็ไปเจอต้นไม้ที่หน้าศาล
มองไปเห็นคล้ายใบหน้าคนนี่นะฮะ

สอบถามผู้ดูแลสารบอกว่าคือไม่มีใครนะมาแกะสลักรูปนี้ไว้นะครับ
แล้วก็ไม่มีใครเป็นคนมาทำคือไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์

บางคนอาจจะมองแล้วก็เชื่อว่าปู่คงจะมาให้โชค
ทีนี้ก็เลยส่องหาตัวเลขที่ลำต้นไม้ใหญ่เลยนะฮะ

ส่วนสองวันก่อนมีการทำพิธีแก้บน
แล้วก็ร่างทรงปู่ทองได้มาบอกเลขสามตัวบ้างสองตัวบ้างแหละนะครับ
แล้วก็จดเขียนไว้แบบนี้
ให้ชาวบ้านที่มากราบไหว้บูชาก็ได้ส่องได้ดูกันนะครับ
เช่นเดียวกับที่บริเวณหน้าสารเก่าดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาข้างเกาะคำชโนธบ้านโนนเมืองนะครับ
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
มีนักท่องเที่ยวมาเสี่ยงโชค
เดินทางมากราบไหว้ขอพรไม่ขาดสายนะครับ
โดยตอนนี้มีสะพานเชื่อมต่อจากลานจอดรถข้างอาคารอเนกประสงค์ของเกาะคำชโนธ
ให้สามารถเดินไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่สารเก่าได้อย่างสะดวกแล้วนะครับ
สำหรับคนที่ชอบตัวเลขก็มาแสวงหาตัวเลขที่นี่
จุดทูปขอโชคขอลาบก็เห็นเลขกันไปหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็เลขการทูบเนี่ยนะก็เห็นชัดเหมือนกันนะ

ไปกันที่วัดประชุมมิตรบำรุงค่ะ
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ที่นี่เนี่ยอดีตนักมวยชื่อดังยุค เก้าสิบ
ฉายามันสอกิจพัฒนาก็ได้ไปด้วย
ไปจุดธูปขอโชคขอลาบจากกุมารทองไอ้จุกนะคะ
อดีตนักมวยเนี่ยเขาบอกว่าเขานับถือไอ้จุกกุมารทองเนี่ยมานานแล้ว
แล้วก็ได้รับโชคมาตลอดไม่พลาด

ส่วนงวดที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ไหว้ไอ้จุกเสร็จ
ก็กวาดเศษประทัดที่เหล่าบรรดาเหล่าเซียนนักเสี่ยงโชค

ปรากฏว่าเกือบแล้วเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ผิดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองค่ะ

ยังไม่ถึงคิวในการเป็นเศรษฐี

เจ๊ลินค่ะเจ๊ลินเนี่ยเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่หน้าวัดบอกว่า
ทุกครั้งเนี่ยนะหลังผลออกลอตเตอรี่ผลรางวัลออกเสร็จสับ
ชาวบ้านก็จะพากันมาแก้บนไม่ขาดสายเลยนะคะ
วันนี้ก็เห็นตัวเลขชัดเจนเหมือนกัน
อยู่ในอ่างน้ำมนต์เขาบอกว่าเป็นเลขอะไรเดี๋ยวไปส่องดูเอาเองนะคะ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องแล้วแต่คน อ่าเอาล่ะไปดูกันอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะสาธุชนรวมถึงบรรดานักเสี่ยงโชคเดิน ใช่แล้วเนี่ยอ่างนี้แหละ
พรหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีความสูงถึงสามสิบเมตรค่ะ
สาธุชนและนักเสี่ยงโชคเชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะ
เมื่อได้กราบไหว้ขอพรอะไรก็จะสุขสมหวัง
ตามที่ขอสมดังชื่อของท่านเลย
จะสังเกตได้จากทุกวันเนี่ยนะคะ
จะมีผู้นำข้าวสารอาหารแห้งหัวหมูผลไม้ไปแก้บนทุกวัน
และยังมีเสียงประทัดเสียงเขย่าเซียมซี
ดังตลอดทั้งวันที่บริเวณรานด้านหน้าที่ตั้งองค์หลวงพ่อด้วย
หนึ่งในผู้ที่เดินทางไปทำบุญค่ะ
คือนางสาวกาญจนาหนึ่งหาทัยรัตนาอายุสามสิบหกปี
เธอบอกว่าเดินทางมากับครอบครัวนะคะ
ตั้งใจมากราบขอพรองค์หลวงพ่อสมหวัง
เนื่องจากว่าเป็นช่วงสิ้นเดือน
ใกล้วันออกสลากแล้วก็อยากจะมาเสี่ยงโชคดูหน่อย
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไปถูกห้าใบนะ
ดูข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐนี่แหละเมื่อวานนี้ก็เลยมาขอพรอีกครั้งหนึ่งโดยการเขย่าเซียมซีให้ไม้หล่นมาสาม
ครั้งนะคะพอได้เลขมาแล้วเนี่ยเธอก็เลยไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบริเวณนั้นทัน
ไปที่วัดสว่างอารมณ์กันบ้างนะฮะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
โดยนายสุวิทย์น้อยวิลัยอายุสี่สิบสามปี
แล้วก็นางสาวพาวินีอินมูลอายุสามสิบเอ็ดปี
สองสามีภรรยาชาวสมุทรสาครเนี่ย

มาถวายแก้บนหลังจากเคยขอโชคขอลาบ
แล้วก็ประสบความสำเร็จจากธุรกิจค้าที่ดิน
ได้ค่านายหน้าเนี่ยโอ้โหนับล้านบาทนะครับ
โดยมีพระครูยะติธรรมมานุยุทธ์
หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะท่านเป็นเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสนะฮะ
ประกอบพิธีบวงสวงกราบไหว้ให้นะครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีก็กราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบจากพระเงินพระทอง
เขย่าเซียมซีสามครั้ง

หล่นมาเป็นเลขอะไรก็เป็นโชคของเขา

ปิดท้ายกันที่วัดโคสิตาบราม
ที่อำเภอสันคบุรีจังหวัดชายนาฏนะครับ
ก็มีประชาชนลูกศิษย์ลูกหาและคนที่เคารพเลื่อมสายหลวงพ่อกลวย
พระเกจิชื่อดังที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
วัดแห่งนี้ไม่ขาดสายเลยนะครับ
โดยสิ่งของที่คนนำมาถวายหลวงพ่อกลวย
ก็คืออาหารโปรดสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
นั่นก็คือขนมจีนน้ำยา
เพราะเชื่อว่าการถวายของโปรดของหลวงพ่อ
แล้วจะได้รับความเมตตาจากท่าน
และอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ไม่แพ้กัน
ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ
หลวงพ่อท่านชอบดื่มหลังจากที่ท่านฉันอาหารนะฮะ
ซึ่งบางคนนำมาถวายเป็นขวด
บางคนนำมาถวายเป็นโหล
บางคนที่เคยมาขอพรและได้โชคสมหวัง
ก็นำมาถวายแบบเป็นรังเป็นรังเลยนะฮะ
และที่พลาดไม่ได้ก็คือการลุ้นเลขใต้ฝาเครื่องดื่ม
โดยผู้ที่มากราบไหว้ถวายเครื่องดื่ม
และอธิษฐานขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อแล้ว
ก็จะสุ่มครับสุ่มเลือกฝาเครื่องดื่มออกมาหนึ่งฝา
เพราะเชื่อว่าหลวงพ่อท่านจะเมตตาให้โชค
ฝาจะมีเลขอะไรกันบ้างก็ต้องว่ากันไปนะครับ

จากการซื้อเลขใต้ฝาเครื่องดื่มทุกงวด
บางคนนะติดต่อกัน สามสิบ งวดที่ถูกรางวัล
ยาวไปดูเหมือนว่าทุกที่เนี่ยล้วนมีโชคนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเอาพอทำเนาก็พอ
ใช่ฮะพอประมาณนะถือว่าเป็นเรื่องของความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ